ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะสำหรับยีนเกวลินค่ะ
คือคนนี้โดนหางเล่ไปด้วยนะคะกับเรื่องมือที่สาม
ตูมตามแล้วก็หญิงหญิงคนนี้ก็โดนไปด้วยนะคะ
สำหรับยีนเกวลินล่าสุดค่ะเจอตัวพี่แจ๊กกะรีนนะคะ
เลยรีบคว้าตัวมาเคลียร์ทันทีเลย
โดยนักแสดงสาวยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง
พร้อมยอมรับเลยนะว่ารู้สึกโกรธ
ที่เจอเหล่าโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า
ถ้อยคำที่หยาบคายเหลือเกินค่ะ
ทำไมถึงแบบมากล่าวหากันโดยที่แบบไม่ไม่ไปดูให้เรียบร้อย
ไม่ใช่บอกว่าเอออีน่านู่นนั่นนี่แบบแย่ง

เราเลยแบบอะไรอะทำไมถึงแบบว่าต้องขนาดนี้ด้วย
คือแบบก่อนที่จะบอกว่าเราเป็นแบบนั้น
ถามเราก่อนดีกว่าว่าเราแบบเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ตามเจอข่าวหนักมากนี่คือได้ส่งให้กำลังใจไหมคะ?
คือเจอกันในกองก็บอกว่าแบบก็ถามเนาะถามก่อนเลยว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าเราเข้าใจดีเนาะว่าขนาดเราโดนแค่ไม่กี่คอมเมนต์อะ
เรายังแบบเรายังรู้สึกรู้สึกไม่ดีอะ
คือตูมก็มาปรึกษานะว่าแบบคือตอนนี้ตูมเหนื่อย
เหนื่อยเรื่องแบบไม่ไม่ไม่อยากคบคนในวงการแล้วอะไรอย่างนี้คือ
ตอนนี้อยากหยุดพักทุกอย่างทุกความสัมพันธ์ถ้าเหนื่อยก็พัก
แล้วก็อยู่นิ่งอยู่เงียบดีกว่า
คือถ้าสมมุติว่าเธอไม่ได้ทำแบบนั้นน่ะเดี๋ยวคนเขาก็เข้าใจเองว่าโอเคคนนี้ไม่ใช่นะ อ๋อเคลียร์ชัดนะจ๊ะจะโดนหางเลขไปด้วยแต่บอกเลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ ใช่